ท่านผู้ชมครับที่บุรีลำเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าทำให้อนาคตของหนุ่มคนนึงเนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อ
ผู้ชายคนนี้เป็นชายหนุ่มหน้าตาดีอนาคตกำลังดีนะครับชื่อว่าแบงค์อายุยี่สิบสามปีแบงค์หรือว่านายนพรัตน์บุญยรัตน์นะครับ
คือนี่เป็นภาพเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุฮะเขาไปที่ร้านร้านหนึ่งแล้วถูกรุมทำร้าย นะจังหวะกล้องมันก็อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ค่ะ
เป็นนักเต้นระดับโลกนะฮะแชมป์ระดับโลกนะครับ

เคยได้เหรียญเงินรองแชมป์โลกมาด้วยนะฮะ
จากโปแลนด์เมื่อปีหกหนึ่งนะครับปกติก็อยู่ที่กรุงเทพ
แล้วดูสภาพในวันนี้ของเขานะครับ
นายนพรัชบุญรัฐหรือว่าแบงค์วัยยี่สิบสามปี
ตานี่เขียวช้ำบาดแผลบนใบหน้านี่เต็มไปหมด
ศีรษะนี่กระทบกระเทือนอย่างแรงด้วย
ตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลบุรีรำ

คือไปเต้นประกวดเนี่ยไปแข่งขันระดับโลกนะ
ชงได้แชมป์มาเยอะแยะนะครับ
เป็นนักเต้นเป็นคนสอนเต้นนี่ฮะ

โอ้โหคือแบบเก่งอะแล้วหน้าตาดีมาก
ยังหนุ่มยังแน่นอายุเพิ่งยี่สิบสามนะครับ

บอกว่าแบงค์เนี่ยเขาเป็นนักเต้นระดับโลกนะฮะ
ปกติอยู่กรุงเทพก็กลับมาเยี่ยมบ้านที่อำเภอระหารทรายบุรีรำนะครับ
จนกระทั่งเมื่อยี่สิบสามธันวาคมเนี่ยเมื่อสองวันก่อน
นายนัทธวุฒิกับแบงค์ก็ชวนกันไปนั่งกินข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ในตัวอำเภอก็ลักษณะก็นั่งดื่มกันไปกินกันไป
จนกระทั่งถึงเที่ยงคืนนะฮะ
ที่เขาเล่าให้ผู้สื่อข่าวเราฟังนะครับ
ตอนนั้นพอเที่ยงคืนเนี่ย นายนัทวุฒิก็เดินไปเข้าห้องน้ำ
แต่พอออกมาเนี่ยก็เห็นภาพตามกล้องวงจรปิดเลย
คือมีกลุ่มวัยรุ่นเป็นผู้ชายสี่คน
ซึ่งมากันนั่งดื่มกันอยู่โต๊ะใหญ่อะนะ
กำลังรุมทำร้ายแบงค์อยู่นะครับ
ต่อยกระทืบเอาขวดตีเอาเก้าอี้ฟาด
ตัวเขากับพนักงานในร้านเนี่ยก็พยายามเข้าไปห้ามเข้าไปช่วย
วัยรุ่นพวกนี้เนี่ยมันก็ทั้งกันทั้งขู่
หลังจากทำร้ายแบงค์จนหนำใจแล้วก็พากันหลบหนีไป
ซึ่งสาเหตุเนี่ย ลูกพี่ลูกน้องของแบงค์บอกว่า
คิดว่ามันต้องไม่มีอย่างอื่นไม่เคยรู้จักมาก่อน
เคยมีปัญหากันมาก่อนเชื่อว่าคงทำแบบเพราะความสะใจ
อาจจะรู้สึกคำเมนต์หรือว่าหมั่นไส้เห็นชายหนุ่มต่างถิ่น
หน้าตาดีมานั่งดื่มกินหรือยังไงเนี่ยฮะ
นั่งอยู่โต๊ะสิบสามหลังสุดเลยโดยที่มีไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับใครเลยครับ
มันจะมีต้นไม้บางๆ อ่ามุมส่วนตัว แบบว่าเป็นเป็นมุมที่เป็น
โดยระหว่างที่นั่งชั่วโมงหนึ่งนั่นแหละครับ
โดยที่น้องออกไปลุกไปห้องน้ำแค่ประมาณสองหรือสามครั้ง

ไปโดยไม่ได้ ไม่เคยทักใครนะครับเดินแบบ เดินก้มหน้าดีกว่า
ไม่มีทักเฮ้ยเฮ้ยน้องอะไรอย่างนี้เฮ้ยคนนั้นรู้จักคนนี้

เพราะว่าผมไม่ใช่คนที่นี่แล้วผมก็ไม่เคยเที่ยวอย่างนี้ด้วยครับ

ของทางน้องน้องน้องแบงค์เนี่ย น้องแบงค์น้องแบงค์ไม่รู้

เพราะว่าเพราะว่ามันจะมีต้องต้องพูดอย่างนี้ครับคือ
มันจะมีกลุ่มวัยรุ่นบางกลุ่มที่มันเป็นแบบ
เขาเคยก่อคดีมาแล้วแล้วเขาก็ไม่เคยได้รับโทษไม่ได้รับความผิด
โดยที่เขาตีคนไปเรื่อยๆนะครับสังเกตจากคอมเมนต์ใน Facebook ดูได้เลย
มันมีหลายคดีหลายเคสมากที่โดนตีหน้าร้านก๋วยเตี๋ยว
กล้องวงจรปิดเป็นร้อยนะครับ

ตอนนี้ทางครอบครัวคนเจ็บไปแจ้งความไว้ก่อนแล้วนะครับ

เจ้าหน้าที่บอกว่ารู้ตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ไปทำร้ายเขาแล้ว
กำลังติดตามตัวมาสอบปากคำมาแจ้งข้อหาดำเนินคดีอยู่
เราได้เจอคุณแม่ของน้องแบงค์ด้วยนะคะ
นางสาวกาญจนาภูวนผาวัยสี่สิบปีค่ะ
แม่โอ้โหเล่าให้เราฟังทั้งน้ำตาเลยอะ
บอกว่าแม่กังวลมากตอนนี้กลัวว่าลูกชายจะต้องผ่าตัดสมอง
และกลัวว่าลูกจะไม่สามารถทำสิ่งที่ลูกรักมากที่สุดในชีวิต

เพราะว่าลูกถูกตีที่ศีรษะหลายครั้งมาก
คือความฝันของแบงค์เนี่ยเขาอยากจะเป็นครูสอนเต้นและมีสตูดิโอเป็นของตัวเองอะนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม่บอกว่ามันเหมือนกับมาดับอนาคตของลูกแม่

อยากให้ตำรวจเร่งติดตามตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด
และไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้ไปเกิดขึ้นกับลูกหลานใครอีก
อยากจะเห็นหน้าคนก่อเหตุ
อยากจะถามคนก่อเหตุว่ามาทำกับลูกแม่แบบนี้ทำไม
อนาคตเขาเหมือนดับไปเลยค่ะ
หนูรู้ว่าตอนนี้ลูกหนูเต้นอะไรไม่ได้เลยอีกนาน
แต่พยายามปลอบใจลูกไม่เป็นไรมันเป็นไปแล้วเราต้องเราต้องสู้เราต้องอดทน

อยากจะถามเขาว่ามาทำลูกแม่ทำไม

กับใครอีกค่ะ
อยากให้เคสของลูกแม่เป็นเคสสุดท้ายที่แบบว่า
ไม่ใช่เจอใครแล้วจะตีเจอใครไม่รู้จักแล้วจะตีเลยอย่างนี้ไม่ใช่
ทุกคนเขามีลูกมีพ่อมีแม่กันหมด
น่าจะแทนใจใครหลายคนได้นะครับ

ช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจได้เรียก
พยานที่เป็นพนักงานในร้านที่เกิดเหตุ
มาสอบถามข้อมูลนะครับ โดยพยานเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุเห็นผู้ชายสามคน
เป็นลูกค้าในร้านเนี่ย เดินไปที่โต๊ะของแบงค์ แล้วไปขอเหล้าแบงค์นะ
ตอนนั้นก็ถามจะผสมหรือว่าจะเพียว ผู้ชายกลุ่มนี้เนี่ยบอกว่าเพียว
หลังจากนั้นแบงค์ก็ ถามประมาณว่าเอาเป็นเด็กบ้านไหนล่ะ
แล้วอยู่ดีผู้ชายสองคนในกลุ่มที่ไปขอเหล้าเขาเนี่ยก็เดินอ้อมไปข้างหลังแบงค์
แล้วใช้ทั้งแก้วน้ำทั้งขวดน้ำ รุมตีใส่ศีรษะของแบงค์ แล้วก็พูดขึ้นมาประมาณว่า
อยากรู้ใช่ไหมว่าเด็กบ้านไหน บ้านสันติสุขไง ประมาณอย่างนี้นะฮะ
ท่านผู้ชมครับพนักงานหญิงในร้านสองคนเนี่ยบอกว่าได้ยินนะฮะ
พูดแบบนี้พอเห็นถูกทำร้ายก็เลยตะโกนให้คนมาช่วยกันนะครับ
พวกนี้ก็รุมทำร้ายแบงค์อยู่พักนึงก่อนที่จะพากันวิ่งหนีหลบออกจากร้านไป
ก็คือตอนที่เขาไปตีสนิทหนูมองว่าเขาหาผู้ชายที่ยังเหลืออยู่
ที่จะไปทำร้ายอะค่ะ กลายเป็นแบบใครก็ได้ที่เขาเห็นนะตอนนั้น
ก็ดันเป็นแบงค์ที่เหลือผู้ชายคนเดียวนอกนั้นเขาไม่อยู่แล้วมี
แต่ผู้หญิงเมากันไหมคะตรงนั้น ผู้ชายคนที่กลุ่มกลุ่มที่ทำร้ายแบงค์เนี่ย
น่าจะเมานะคะเพราะว่าเดินไปแล้วก็ทำแก้วแตก
โอ้โหคือนี่ถ้ามันไม่มีเหตุผลอะไรเลยแบบนี้นี่

สังคมกลายเป็นสังคมเราอยู่ยากไปเลยนะถ้ามีคนแบบนี้อยู่กันเยอะ
นี่ภัยสังคมชัดนะครับทุกผู้ชมครับ